ความคืบหน้าอีกหนึ่งจุดคือบริเวณสนชนะสงครามจุดนี้เนี่ยนะคะ
แกนนำที่อยู่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก่อนหน้านี้ก็คือ
รังสิมันโรมจานิวแล้วก็โตโต้ปียรัฐเนี่ยนะคะ
เดินทางไปมอบตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะคุณยุทธยาตุ้มมีพร้อมรายงานสดเข้ามาแล้วเชิญค่ะ เชิญค่ะ บรรยากาศที่สนชนะสงครามตอนนี้นะครับต้องบอกว่ามีประชาชน
กลุ่มคนอยากเลือกตั้งบางส่วนเนี่ยนะครับเดินทางมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
เดินมาที่เดินทางมาที่นี่เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้นำตัวแกนนำกลุ่มบางส่วนนะครับ
มารอเพื่อสอบปากคำนะครับโดยเดินทางมาถึงเมื่อประมาณสิบสี่นาฬิ
หกนาฬิกาที่ผ่านมานี่เองนะครับขณะนี้ทั้งสามคนเนี่ยอยู่ด้านในห้องสืบสวนนะครับ
เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศสดสดนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีญาตินะครับ
แล้วก็มี แม่นะครับรวมถึงนายประกันเนี่ยนะครับ
เดินทางมาด้วยคาดว่าจะรอเพื่อที่จะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
เพื่อพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการขอประกันตัวแต่ว่ายังไม่มีรายงานความชัดเจนตรงนี้นะครับ
กลุ่มคนอยากเลือกตั้งพร้อมกับนายสิริวิทย์เสรีที่วัดหรือว่าจานิวรวมถึงโตโต้นะครับ
ที่สนชนะสงครามเนี่ยเมื่อประมาณสี่โมงเย็นกว่าที่ผ่านมานะครับ
หลังลงจากรถควบคุมก็มีแก่นำบางคนเนี่ยบ่นเสียงดังนิดนึง
ว่าเจ้าหน้าที่พาขับรถวนไปมาถึงสอนอพญาไทยก็ไม่รู้ว่าจะไปทำไมนะครับ
ก็สุดท้ายก็มาที่สนชนะสงครามนะครับก็อาจจะทำให้เวียนหัว
เพราะว่านั่งรถนานนะครับก็แต่ว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ได้นำตัวทั้งหมด
เข้าไปยังห้องสืบสวนนะครับนายรังสิมันก็ยังมีสีหน้ายิ้มแย้ม
กไม้บกมือทักทายกับสื่อมวลชนตามปกตินะครับ
โดยเมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีคุณไอดาอรุณวงศ์
บอกว่าเป็นนายประกันนะครับเดินทางมาที่สนชนะสงครามเนี่ยครับ
น่าจะมีการมายื่นขอประกันตัวกลุ่มแกนนำคนอยากเลือกตั้ง
แต่ก็ยังไม่ยืนยันนะครับว่าจะมีการเจรจาอย่างไรต่อไปนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในห้องสืบสวนเนี่ยนะครับ โดย มีกลุ่มญาตินะครับ
แล้วก็มีสมาชิกกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะครับ
เดินทางมาเพื่อที่จะสอบถามว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ก็มีรายงานว่าแม่จานิวก็มาด้วยนะครับตอนนี้อยู่ในห้องสืบสวน
ที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพสดสดตอนนี้นะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ซึ่ง มีรายงานนะครับ ว่าทางพลตำรวจเอก
ศรีวรารังศิพรามนกุลนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีรายงานความคืบหน้าล่าสุด
ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับว่าจะสามารถมีการเจรจาขอประกันตัวได้หรือเปล่าครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสนชนะสงครามครับ
ขอบคุณคุณยุธยาด้วยนะคะเดี๋ยวต้องรอติดตามว่าทั้งสามคนทั้งสามแก่นำเนี่ย
จะได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนหรือเปล่า